คุณผู้ชมมาดูเรื่องที่จังหวัดเพชรบุรีหน่อย
อย่างที่บอกว่า น่าจะเดือดแล้วก็อาจจะกระทบกับการท่องเที่ยวหรือไม่นะ อืม
ครับเพราะทัวร์ไปลงแล้วคือแม่ค้าเป็นแม่ค้าเตียงผ้าใบนะ
ที่ก็ให้เช่า แล้วก็บอกว่าอะยาวๆนั่งได้ยาว ค่ะ อ่า
ปรากฏไม่ยาวอะสิไม่ยาวอย่างที่บอกกันไว้แถมไล่ลูกค้าด้วยอะ เด็กๆมันจะรู้เรื่องไหม คนเก็บตังค์ยังไม่พูดเลยว่าถ้าคนเก็บตังค์แต่ป้าไม่ได้เก็บตังค์นะบอกว่าจะนั่งกี่วันนั่งเลยป้าพูดอย่างเงี้ยเออ เออ แล้วแล้วป้าพูดเพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจ เออ มันไม่เสียหายหรอกแต่มันแล้วเด็กๆเขาจะขึ้นอาบน้ำน่ะ ยาวๆอะนั่งกี่วัน นั่งยาวๆ นั่งได้เลย มันเสียหายมากเลยหรอ
มันอาจจะเกิดจากคำพูดหรือเปล่า คำพูดติดปาก คำสร้อยอะไรแบบนี้นะ เออ ค่ะ
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็โต้เถียงกับแม่ค้าเตียงผ้าใบครับที่หาดชะอำเพชรบุรี
ก็ประมาณว่าเนี่ยแม่ค้ารีบเก็บเตียงผ้าใบทั้งที่พวกเขาเพิ่งมานั่ง
เด็กก็เพิ่งเล่นน้ำได้ไม่นานแม่ค้าก็มีการใช้คำพูด
เหมือนถามว่าเตียงผ้าใบนั่งได้ถึงตอนไหนแต่แม่ค้ากลับบอกว่าจะนั่งถึงพรุ่งนี้เลยก็ได้นะ
แล้วแม่ค้าก็บอกว่าถ้างั้นก็อยู่แต่บ้านไม่ต้องมาเที่ยว เจ้าของคลิปก็โต้กลับไปว่าก็ไม่ได้อยากมา
หลังจากนี้จะไม่มาแล้วสุดท้ายเรื่องนี้ก็จบลงแบบไม่ได้มีความรุนแรงทางกายภาพใดๆนะคุณผู้ชมฮะ
แค่เถียงกันต่างฝ่ายก็แยกย้ายกันไปเหตุการณ์เกิดขึ้นห้ามิถุนายนที่ผ่านมาครับ
เอาเจ้าของคลิปก่อนนะชื่อคุณทีอายุสามสิบห้าปีเป็นคนนครปฐม
ก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยผมก็มาเที่ยวกับครอบครัว
ให้พี่สาวไปจองโต๊ะสิบตัวจ่ายไปสี่ร้อยบาทแม่ค้าก็บอกว่านั่งได้ยาวๆนะ
ตอนคุณทีกับครอบครัวไปถึงตอนบ่ายสามก็นั่งไปได้พักหนึ่ง
ลูกค้าโต๊ะอื่นเขาก็ทยอยกลับไปแม่ค้าเตียงผ้าใบก็มาทยอยเก็บโต๊ะ
โต๊ะอื่นไปนะแต่ตอนเก็บโต๊ะอาจจะเสียงดังหน่อย
คุณทีก็เลยหันไปถามว่าเก็บหมดเลยไหมป้า
ป้าบอกโอ๊ยนั่งได้ถึงห้าโมง คุณทีเองก็เลยหันไปถามพี่สาวที่เป็นคนจองโต๊ะไง
พี่ไอ้ตอนไปจองเขาบอกเวลาไหมว่านั่งได้ถึงเมื่อไหร่เนี่ย
พี่สาวคุณทีก็บอกว่าไม่ได้กำหนดเวลานะนั่งได้ยาวๆนี่ อืม
แม่ค้า ก็พูดขึ้นมาว่านั่งยาวจะนั่งกี่วันก็นั่งเลย
เขาก็เลยพูดกลับไปว่าเอาทำไมพูดแบบนี้อะป้า
นี่ประชดหรือเปล่าเนี่ยเหมือนเป็นการไล่เขาทางอ้อมเลย
ฟังคุณทีที่เป็นลูกค้าแล้วก็ต้องฟังผู้ประกอบการก็คือป้าแสวงครับ
ว่ายังไงว่ายังไง ป้าแสวงแกออกมาขอโทษนะ
ขอโทษ นักท่องเที่ยวขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง ค่ะ
ยืนยันว่าป้าไม่ได้เจตนาจะไล่ไม่ได้จะชวนทะเลาะด้วย
อยากให้ทุกคนเข้าใจป้าหน่อยอาจจะแค่เข้าใจป้าผิดเรื่องคำพูดนิดหน่อยเท่านั้นเอง

ต้องขอโทษแขกที่มาเที่ยวชุดนี้ด้วย คนที่ดูคลิปทั่วๆไปอะที่ว่า มีความการทะเลาะวิวาทกับแขกเนี่ยความจริงมันไม่ใช่ทะเลาะวิวาทกับแขกก็คือการเข้าใจ เข้าใจคนละแบบ เชิญมาเธอมาเที่ยวชะอำเนี่ย
มาตรงนี้แหละจะได้มาสัมผัสกับตัวจริงว่า
ป้านี่เป็นคนยังไง ส่วนนายกเทศมนตรีเมืองชะอำครับ
ท่านนายกนุกูลนะก็บอกว่าก็รับทราบเรื่องจากทั้งสองฝ่ายละ
สั่งให้ลูกจ้างเตียงผ้าใบเนี่ย ที่ร้านของป้าแสวง ค่ะ
พักงานไม่ต่ำกว่าสิบห้าวันคือร้านป้าแสวงแกก็มี
มีลูกจ้างไง อาจจะเป็นลูกจ้างหรือเปล่า ค่ะ
ที่ใช้คำพูดที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมาไล่หรือเปล่า
มาประชดหรือเปล่า ทำไงดีน้ำแข็งปัญหานี้
ฝั่งลูกจ้างเขาก็บอกว่าอะไรนะอะไรนะนั่งนั่งไปเลยนั่งกี่วันก็ได้
ยาวไปเลยนั่งยาวไปเลยนั่งกี่วันก็นั่งไปเลย
พี่เบิร์ตแต่ในความเป็นจริงสี่โมงห้าโมงหกโมงเขาก็เริ่มเก็บกันแล้วใช่ไหม
แล้ว ในความเป็นจริงคือมันนั่งกี่วันอะ มันไม่ได้อยู่แล้วไง เออก็ ไม่ได้เออ

การสื่อสารไหมการสื่อสารเกิดอย่างนี้นั่งไปถึงเย็นเลยก็ได้จ้า
หนูกลับเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวป้าก็เก็บในช่วงเย็นห้าหกโมง
บอกเวลาไปเลย หรือว่าบอกไปเลย
ว่าไม่ว่าคุณจะมาเช่ากี่โมงร้านจะปิดตอนห้าโมงเย็น
หกโมงเย็น หกโมงครึ่งติดป้ายไปเลย ใช่
จะได้ไม่ต้อง นั่งยาวๆไปเลย นั่งอีกวันก็ได้นั่งไปเลย เออ
คือบางทีมันเป็นคำพูดติดปาก นึกนึกแม่ค้าออกไหม
คนดูยังบอกเลยมันอยู่ที่น้ำเสียงและการพูดด้วย เออ ถูกต้อง